สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะ
ถ้าเป็นไปตามความตั้งใจและข่าวที่ออกมาตอนนี้จริง
ไม่มีแล้วนะคะความช่วยเหลือจากบ้านครูน้อย
บ้านครูน้อย สามสิบห้า สามสิบหก ปีเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะคะ
ถ้าเป็นจริงนะคะซึ่งนั่นคือคำถามหลักเลยค่ะว่าจริงไหม
เพราะว่ามีข่าวว่าจะมีการปิดบ้านครูน้อยมา
อย่างน้อยก็ครั้งหลักครั้งสองครั้งแล้วนะคะ

แล้วก็มีคนหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
เช่นเดียวกันคำถามที่สองก็คือว่า
ถ้ามีคนเข้าไปช่วยเหลือรอบนี้ล่ะ

ก่อตั้งสถานรับเลี้ยงเด็กยากจนบ้านครูน้อยนะคะ

คือจะมีทั้งคนที่จะเชื่อและไม่เชื่อ
มีทั้งคน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรออย่างเงี้ย

วันนี้สงสัยต้องสวมเสื้อคนสงสัยเยอะหน่อย

พร้อมใจพร้อมจะพร้อมยินดีที่สุด
ครูน้อย สามสิบห้า สามสิบหก ปีแล้วเนี่ยนะคะ
รอบนี้เนี่ยปิดจริงเหรอ?
จริงแน่ๆค่ะเพราะจริงจริงจริงจริงที่สุด
ที่จริงจัง ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ
รอบนี้ตัดสินใจมานานแค่ไหนแล้วคะว่าจะปิดบ้าน
นานอย่างน้อยสองเดือน

หลังหลังจากสองเดือนหลังจากช่วงมีนาเมษานี่วิกฤตมาก
การช่วยเหลือน้อยมากนะ ค่ะ
แต่เราภาระก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะ
ก็นั่งคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้
ขณะตอนนี้มันเป็นช่วงที่ปิดเทอมอยู่
ภาระยังไม่มากเท่าเปิดเทอมนะ
ถ้าเราปล่อยจนเปิดเทอม

วงจรเดิมมันก็จะกลับมาคืน
กลับมาวงจรที่ไม่มีจะกินเลยต้องหยิบเยื่อ

เออเด็กมันเอาตังค์ไปโรงเรียนต้องให้เด็กยืนรอ
เอาของไปให้ร้านนู้นขายร้านนี้ขาย

ตาที่เราให้เขานะเพราะนั้นก็
ต้องปิดแล้วก็ต้องพยายาม
ปิดก่อนเด็กเปิดเทอมนะคะ
ค่ะ คือเด็กเปิดเทอมเด็กๆก็ยังมีความหวังเช้าก็มาตังที่ครูมากินข้าวบ้านครู
ค่ะนี่รู้กันหมดแล้วหรือยังคะว่า พฤษภาคมนี้ ครูน้อยช่วยไม่ได้แล้วนะลูก
รู้กันหมดยังคะในบ้าน ยังรู้ไม่หมดนะคะยังไม่ได้พูดอะไรมากมาย
ค่ะถ้าโตก็อาจจะรู้บ้างเล็กๆก็ ยังไม่เข้าใจเลย แต่ผู้ ปกครองเนี่ย ก็รู้รู้รู้เยอะหน่อย แล้วตั้งแต่ มีนาอืม
แต่ว่าเขาก็ลำบากเขาก็ตกใจนะแต่เขาก็รู้สภาพครูดี
เขาก็สงสารครูเพราะเขาก็จะรู้ว่าครูต้องกู้หนี้ยืมสินมาตลอดเลยตลอดเนาะ
ครูน้อยค่ะมีนาเมษายนที่ครูน้อยบอกว่าเป็นช่วงวิกฤตเนี่ยนะคะ
คือในในแต่ละปีเนี่ยมันเป็นรอบมันเป็นรอบที่เป็นช่วงวิกฤตของบ้านครูน้อยอยู่แล้วหรือเปล่ามีนาเมษา
ที่จริงวิกฤตหนักๆก็ไปพฤษภานะปกตินะ พฤษภา ค่ะเพราะว่ามีนาเมษาก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอม คือช่วงเปิดเทอม
ของทุกปีก็พฤษภาจะเป็นช่วงวิกฤตเพราะต้องใช้จ่ายเยอะ ต้องใช้จ่ายหลายอย่าง
คุณน้อยคุณน้อยเคย ปรึกษาใครไหมคะในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาว่าเอ๊ะ รอบนี้เนี่ยมันเกิดเพราะอะไร
โทษนะคะคุณน้อยคือเกิดเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีคนจะช่วยเหลือกันมันก็หนักหรือ
อีกอย่างก็คือว่าคนเริ่มไม่ศรัทธาแล้ว คุณน้อยว่าเกิดจากเรื่องอะไรคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องหลังนี้มากคนเริ่มไม่ศรัทธาแล้วโอ๊ย ทำไมเงินไม่มีเงินหมดเรื่อยอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่เคยคิดว่าเงินที่เขาให้มาก้อนเนี่ยมันต้องกินกี่ชีวิต
มันต้องใช้จ่ายเรื่องเรียนเท่าไหร่ มันต้องทุกสิ่งทุกอย่างนะ ค่ะ
ครอบครัวคุณมีบุตรสามคนคุณก็จะรู้เองสามแค่สามคนว่า เดือนเดือนมันต้องใช้เท่าไหร่
ถ้าลูกเรียนนะนะ งั้นเดี๋ยวคุณน้อยลองแจกแจงให้ฟังหน่อยค่ะ
คือตอนนี้ถ้านับว่ามีเด็กอยู่ในปกครองในความช่วยเหลือครูน้อยกี่คน

อนุบาลถึงป หกเนี่ยสี่สิบห้าคนมหนึ่งถึงมหกเนี่ยสิบห้าคน เด็กบกพร่องด้านสมองเนี่ยห้าคนนะ คะ ค่ะ

ตอนนี้ไม่ได้ไม่มีใครเลยเพราะว่าพอหมอไม่อนุญาตในการค้างเพราะ
เพราะการค้างเนี่ยมันต้องมีหมอมีพยาบาลมีห้องแยกแยะ
ทีนี้บ้านครูก็ไม่มีสิ่งนี้ทรุดโทรมมากค่ะ

วันหนึ่งค่าใช้จ่ายครูน้อยควักกระเป๋าเท่าไหร่คะ
ถ้าโรงเรียนเปิดเฉพาะเด็กพวกนี้ก็สามพันหกนะคะสามพันหกเรื่องไปโรงเรียนนะ
ถ้าไม่คิดไม่คิดรวมทั้งค่าค่าไปศาสนาศึกษาไป เข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งหนักใหญ่นะ
ช่วงนี้ช่วงไปโรงเรียนธรรมดาเนี่ยวันละสามพันหกเริ่มตั้งแต่อนุบาลสิบบาท
ปหนึ่งปสองยี่สิบปสามปสี่สามสิบปสี่ปห้าปหกสี่สิบมหนึ่งสองสามแปดสิบ มสี่ห้าหกคนละร้อย ค่ะ
สมัยก่อนมีอาชีวะปริญญาคนละร้อยยี่สิบแต่ต้องตัดเขาออก ออกตั้งแต่ระยะที่ที่ นี่มากแบบครูไม่ไหวนะ อืมค่ะ
ที่ครูน้อยบอกเนี่ยเฉพาะเงินให้น้องไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน

ก็มีค่าเด็กไปโรงเรียน ค่าเจ้าหน้าที่ค่าอาหาร ค่ะ
เจ้าหน้าที่กี่คนคะคุณน้อย แปดคน
คนนี้กินอยู่บ้านครูน้อยไหม ไม่อยู่ไม่ไม่ไม่อยู่กินกินค่ะ
คือบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ไม่สมบูรณ์ทั้งสิ้น
เป็นโรคอยู่เป็น มีลูกที่เป็น พิการอย่างนี้
แต่เราช่วยเหลือเขามาตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้เขาเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ นั้นก็ช่วยเหลือเหมือนกันช่วยเหลือเด็ก
แต่ณบัดนี้เขาก็อายุมากแล้วอายุตั้งสามสิบสี่สิบ
เนี่ยเราจะ มาให้แบบเด็กๆไม่ได้ เราก็ให้เขาช่วยงานแล้วก็ให้เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ อืมค่ะ
คุณน้อยตกเดือนหนึ่งเป็นแสนนะ แสนแปดอย่างน้อย
ใช่ไหมคะทีนี้ ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะ
ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยวันเนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันวิกฤต
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ทุกอย่าง
ค่าไฟพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ไม่มีโอกาสเลื่อนเขาแล้ว
อีกหมื่นกว่าบาทนะ คุณน้อยนอกเหนือจากอันนี้นะ
ค่ะ ครูน้อยมีหนี้เท่าไหร่ตอนนี้คะ
มีหนี้มีหนี้อยู่เยอะนะคือ คนจะว่าครูชอบทำหนี้
ครูอยากจะบอกว่าถ้าครูไม่มีคือบ้านครูไม่เหมือนบ้านอื่น
บ้านหนึ่งเขามีบ้านเพื่อเด็กเพื่ออะไรเขามีบ้าน
มีคณะกรรมการมีกองทุนมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เปิดรับเด็ก
มันก็เป็นไปตามระบบของเขามันก็ลื่นไหลไปได้เพราะเขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง
บ้านครูเป็นเพียงบ้านในสวน ซึ่งเด็กๆรอบบ้านลูกกรรมกรก็เข้ามาขอ
แต่ก่อนไม่เป็นครูนะขอชมพู่นะขอฝรั่งนะขอกล้วยนะขอน้ำกิน
น้าขอยาใส่แผลน้าขอนอนหน่อย อะไรมันก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้สืบมา
ขอกลับมาที่ภาระครูน้อยอีกนิดนึงครูน้อยมีหนี้เท่าไหร่ตอนนี้
ไหนจะปิดแล้วแล้วคนก็สงสัยเยอะนะเอ๊ะครูน้อยบริหารยังไง
ครูน้อยเอาไปใช้ คือนี่มันมันมันมันนี่เก่าเก่า มันยังไม่ไม่เคลียร์ไม่หมด
มันก็ตลบเข้ามา ไม่เป็นไรเอาจนถึงตอนนี้ครูน้อยหนี้อยู่ในมือเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณแปดแสนประมาณแปด แปดแสนนี่ในระบบหรือนอกระบบคะครู
ไม่มีในระบบอะกูไม่มีเครดิตอะไรจะไปกู้เขา แล้วก็ ฮะ นอกระบบหมดเลยเหรอ
แปดแสนนี่นอกระบบล้วน ค่ะนอกระบบล้วนแต่ว่า แต่ว่าเป็นนอกระบบที่ที่เห็นใจกันนะ
ไม่ไม่ได้รุนแรง แปดแสนนี่คือมีบ้านนี่ติดจำนองอะไรด้วยป่ะ
บ้านคนละส่วนบ้านเนี่ยอีกล้านกว่าซึ่งลูกต้องรับภาระ
ล้านกว่าสองสองล้านกว่ามึงแล้วล้านสองล้านกว่าเนี่ย ตอนกู้เนี่ยต้องให้ คนมาร่วมกู้มามีหลักฐานมากู้ด้วยนะ
ค่ะ เขาก็มาเป็นคนในธนาคารซึ่ง เป็นเครือญาติเขาก็ค้ำมาให้ล้านห้า ค่ะ ค่ะ
ล้านห้าตอนนี้เขาเกษียณเกษียณแล้วเขาก็ต้องการเอาล้านห้าเขาออก
แล้วลูกก็ต้องดิ้นรนกู้เข้ามา ครูน้อยคนวิจารณ์เยอะว่าครูน้อยบริหาร
เงินไม่ถูก มีปัญหาใช่ไหมคะแล้วที่ว่าจะปิดแล้วก็มีคนยื่นมือเข้าไป
ว่าจะปิดแล้วก็มีคนยื่นมือเข้าไปเขาช่วยกันมาละลอกใหญ่ใหญ่ก็หลายละลอกเนอะ
ครูขา ก็ไม่ใหญ่หนูก็ช่วยมาแต่ก็ไม่ใหญ่ ค่ะ ก็เลยจะถามว่า
คือตอนนี้ปัญหาที่ครูน้อยเองก็เห็นว่าเออน่าจะเป็นปัญหาจริง
มันมันไม่ได้ช่วยให้การบริหารเงินมันง่ายขึ้นหรือดีขึ้นเลยเหรอครูคะ
ไม่หรอกหนูเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายมันมันมันต้องใช้จ่ายทุกวัน
มันต้องมีการฟักออกทั้งวัน ครูน้อยมีเงินเก็บไหม
โต๊ะครัวโต๊ะครูไม่มีเลยไม่มีเลยคือกันไว้ไหมกันบางส่วน
มีไม่มี รับประกัน รับประกันไม่มีไม่ครูมีบัญชีที่ธนาคารกรุงเทพอะ เผื่อ ฉุกเฉิน
มีเงินอยู่เจ็ดสิบแปดสิบบาทไม่มีชีวิตครูไม่เคยมีอะไรที่ที่มีค่าสำหรับชีวิตครูเลย
มีเผื่อฉุกเฉินไหมคะเช่นตัวครูเกิดป่วยกระทันหัน

ค่ะครูครูเจ็บป่วยมีโรงพยาบาลบางกอก ท่านเมตตาสมัยก่อนท่านก็ นะครูก็เป็นคนไข้ธรรมดานะ
เวลา นัดไม่มาอะไรนี้ท่านก็เลยมาดู ค่ะ
แล้วฉันก็เห็นใจว่าครูไม่ไปเพราะไม่มีตังค์อะไรอย่างนี้
ทีนี้พอพอมาถึงความลุงรังทั้งหมดนี้ที่ครูน้อยแบกมานะ
มีนาเมษาครูน้อยนั่งคุยกับใคร
หรือลองขอความช่วยเหลือใครหรือยังในรอบนี้
ก่อนที่จะตัดสินใจปิดบ้าน ก็ลองลองนะ
มันก็ลองคิดว่า ลอง จดหมายไปหาผู้ที่ ที่เราคิดว่าเขามีฐานะมีเงิน
แล้วเขาก็เห็นเขาบริจาคเห็นเขาออกรางวัลอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะแต่ไม่ได้ออกที่เขาค่ะ
เขียนจดหมายไปหลายฉบับไหมคะ ค่ะค่ะเขียนไปก็หลายท่านเหมือนกัน
แล้วก็ ขนาดที่คนเอาอ่านข่าวโอ้ยคนนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เขาอยากจะทำบุญเนี่ยโอ้ก็ไปขอความเมตตาเขา

ก็ไม่เคยได้รับความเมตตาจากใครนะ
ทุกคนเสื่อมเสื่อมความเชื่อถือครูนะ

ไปเลี้ยงเด็กอาจจะไม่ได้บริจาคอะไรมากมาย
แต่ก็ไปสัมผัสไปเลี้ยงเด็กไปอะไร ทุกทุกคนนะนะ
แสดงว่าก่อนที่ครูคิดจะปิดเนี่ยช่วงสองเดือนที่ผ่านมาครูน้อยก็พยายาม
พยายาม ที่จะหา ปาฏิหาริย์หา ปาฏิหาริย์นะหา ปาฏิหาริย์สักครั้งหนึ่ง พยายามจะแจ้ง อืม ค่ะ
กราบพระไหว้พระกราบทุกสิ่งทุกอย่าง ขอปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต บ้านเราสักนิดหนึ่ง ค่ะ
แต่ทุกอย่างมันก็มึนมน
คุณน้อยอาจจะลองรอปฏิหารเดือนนี้อีกสักหน่อยไม่ลองไม่ลองเนี่ย
ถ้าถ้ารอบนี้นะครูค่ะมีคนหยิบยื่นเข้ามา ช่วยให้ อาจจะไม่ปิดบ้านก็ได้ไหม
ผู้บริหารไม่ถูกต้อง ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครูเป็นบ้านที่บรรบับทุกข์บำรุงสุข
ใครเดือดร้อน ใครอดอยาก ใครเป็นโน่นเป็นนี่
ส่วนนี้อาจจะเป็นความผิดของครู
ที่เป็นครูเป็นคนใจอย่างนี้ใจที่อยาก
ที่เห็นใครทุกร้อนไม่ได้อย่างครูมีตังค์อยู่สองร้อยเนี่ย
เอาคนนั้นอุ้มลูกมาครูครู
กลางคืนนะคะ ลูกไม่สบายครู
จะต้องไปหาหมอไม่มีค่ารถเลย
ก็เนี่ยครูก็ต้องให้เขาสองร้อย
ทั้งที่เราก็เป็นวาระสุดท้ายของเรานะ

เขาเป็นคนต่างจังหวัดเป็นกรรมกรมาอยู่ตรงนี้
ถ้าเขาจะไปขอหยิบยืมใครไม่ได้หรอก
แต่เราเนี่ยไม่มีตอนนี้เราก็
เช้าขึ้นมาก็ผลฝ่ายหาได้นะคะ
ครูแน่ใจแล้วใช่ไหมคะว่าสิบห้านี้ปิดแน่

ถ้ามีปฏิหารอย่างที่ครูรอมาสองเดือนเกิดมีช่วงเดือนพฤษภาคมนี้

แล้ว ครูน้อยสภาพน้องที่เปิดเทอมวันที่สิบหก

พอดีพมเขาเขาได้เข้ามาช่วย
พรุ่งนี้เขาก็นัดที่จะไปเยี่ยมบ้านเด็กนะ
แล้วก็ช่วยช่วยเด็กที่ลำบากมากอะไรอย่างนี้

เด็กลำบากทุกคนบางคนว่าเด็กไม่ลำบากก็ก็มาอยู่
คืออย่างนี้ครูก็เคยโตเถียงอะไรกับ ปมอะไรอย่างนี้
คืออย่างอย่างเด็กครอบครัวเมกต่างจังหวัดงานก็ไม่มีทำ
นะก็มาหาบ้านเช่าเสร็จแล้วลูกก็จะเป็นภาระ

ชีวิตเขาก็อยู่ดีมีสุขขึ้นใช่ไหม
แล้วก็เวลาเขามาตรวจเจอโอ๊ยสองคนนี้ไม่ต้องช่วยแล้ว

คือพ่อแม่มันทำงานมันก็พออยู่ได้ไป
แต่ลูกต้องเรียนต้องอะไรอย่างนี้มันก็ลำบาก
อันนี้คือที่ครูน้อยคิดมาตลอดวิธีนี้

ว่าครูน้อยไม่ได้สอนให้เขาช่วยเหลือตัวเอง
ครูน้อยป้อนเขาอย่างเดียว
ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าถ้าครูน้อยตัดสินใจแน่วแน่
ต่อให้มีปฏิหารคนช่วยเหลือตอนนี้
ยังไงสิบห้าปิดแน่ สิบหกเด็กเปิดเทอม ค่ะ
คำถามคือว่าเด็กหกสิบห้าคนนี้
เอายังไงคะ เนี่ยก่อนก่อนสองน้ำมันนี่ครูก็
จะระดมขายของที่มีอยู่ในบ้านในที่ มีอยู่ ค่ะ

ก้อนสุดท้ายเนี่ยนะ เดี๋ยวมาคุยกับทางอธิบดีด้วยนะคะ ใช่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมว่าทางหน่วยงานภาครัฐรู้เรื่องนี้หรือยัง
ว่าภาระที่ครูน้อยรับอยู่ตกลงรัฐต้องรับต่อหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะตามข่าวมีการส่งเรื่องของการปิดบ้านครูน้อยไปที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ
เราจะคุยกับอธิบดีกรมนะคะอธิบดีนภาเศรษฐกร
อธิบดีสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อธิบดีคะ ทางกรมเนี่ยทราบเรื่องบ้านครูน้อยจะปิดกลางเดือนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ค่ะ
ประมาณปลายเมษานะคะ
ก็มีหนังสือจากสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งมานะคะ
ก็ให้เราไปช่วยดูแล้วก็ ดูดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไงแล้วก็ดูแลกันยังไงต่อไปนะคะ
ค่ะมีเจ้าหน้าที่กรมลงไปดูที่บ้านครูน้อยหรือว่าไปนั่งคุยกับครูน้อยที่บ้านหรือยังคะ
ไปสองครั้งแล้วค่ะจริงต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าจริงในเรื่องของบ้านครูน้อยนะคะ

ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการแต่เดิมนะคะ

เรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยอยู่ในความดูแลของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ ค่ะ

ตอนหลังก็ปรับโครงสร้างก็มาอยู่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ

ดยที่ที่คุยกันวันนี้นะคะ

ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยก็ได้มีการประสานงานครูน้อย แล้วก็ให้ความช่วยเหลือน้องๆนะคะ
ที่อยู่ภายใต้การดูแลของครูน้อยเนี่ย
โดยโดยสนับสนุนเงินส่งเข้าครอบครัวเงินดูแลน้องเขาอะนะคะ
ประมาณหกแสนกว่าบาทนะคะ
ตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ ถึงสองห้า
หลังจากนั้นก็มีในเรื่องของสนับสนุนแป้งนมบ้าง

จนกระทั่งพอเราได้รับเรื่อง
นะคะ ก็มีนักสังคมสงเคราะห์ไปเยี่ยมไปเยี่ยมที่บ้านคนน้อย
แล้วได้คุยกับครูน้อยนะคะเมื่อวันที่สามพฤษภาคมนะคะก็
ก็ได้รับทราบนะคะยืนยันจากคุณน้อยว่าก็จะปิดแน่นอน
อันนี้เพียงแต่ว่า ทุกคนก็มองถึงผลประโยชน์สูงสุดของเด็กนะคะ

ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยเฉพาะ

อันหนึ่งจะทำยังไงให้น้องได้มีการดูแลไม่สะดุด

ประเด็นที่สองก็ลองดูว่าคุยกับครูน้อยว่า จะยังไงต่อ
แล้วอธิบดีคะขออนุญาตถามแทรกนิดเดียวค่ะ
คำถามก็คือว่าวันที่สิบหกพฤษภาคมปกติ

เช้ามาเนี่ยต้องมีเงินให้ตัวเล็กเนี่ยไปโรงเรียนแล้วนะคะ

คำถามคือว่าเป็นหน้าที่กรมเหรอคะ
หรือว่าต้องปล่อยเข้าสู่ลักษณะของการบริหารงานของนโยบายรัฐตามปกติคะ

คือจะเรียนให้ให้ทราบนะคะว่า
พอวันที่สามพฤษภาคมได้คุยกับครูน้อย
นะคะเราก็พบว่ามีเด็กที่อยู่ในความดูแลของครูน้อย
คน นะคะทีนี้หกสิบห้าคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดทุกคน ใช่ค่ะ
ความต้องการปัญหาอุปสรรคหรือการดูแลตนเอง
ได้มากน้อยขนาดไหนนะมีความแตกต่างกันนะคะ

โดยโดยโดยตามหลักการแล้วก็ตามธรรมชาติเอ่อ
ในการพัฒนาน้องเราต้องดูเป็นรายไป
แน่นอนไม่เหมือนกันแน่นอนถึงแม้ปัญหาเดียวกัน
ก็ยังดูแลช่วยเหลือแตกต่างกัน
เพราะว่าในวุฒิภาวะความรู้สึก
นะคะหรือประสบการณ์ของน้องมีความต่างกันนะคะ
ดังนั้นพอวันที่สามเราเราเรา
ทราบเรื่องว่าจะมีน้องที่อยู่ในความดูแล
ของคุณน้อยหกสิบห้าคน
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เราก็ได้ลงไป
โดยผอกองสวัสดิการเด็กและครอบครัวค่ะ

จะดำเนินการอย่างไรในแต่ละราย
ทีนี้เรายังไม่ได้ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่า

ในหกสิบห้าคนเนี่ยก็มีน้องที่พิการบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ มีน้องจำนวนนึงที่อยู่กับปู่ย่าตายาย

มีน้องจำนวนนึงที่เป็นประเด็นเรื่องการศึกษาอยู่นะคะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะ ขอสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเวลาหมดค่ะอธิบดี
ขอสุดท้ายคือแต่การช่วยเหลือของทางกรม
จะไม่เหมือนกับที่ครูน้อยทำแน่นอนถูกไหมคะ
คือจะไม่ใช่ว่ามีเงินตอนเช้าไปรับที่กรมแทนที่บ้านครูน้อยนะ

ขออนุญาตว่าอาจจะมีกรณีว่า
เงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะหรือเป็นครอบครัวอุปถัมภ์

คือเป็นตัวเงินมีบ้าง
นะคะในกรณีที่มีความจำเป็นเฉพาะหน้านะคะ
แต่ท้ายสุดเราต้องดูว่าความยั่งยืนมันอยู่ตรงไหน
ดังนั้นต้องขออนุญาตว่าขอเยี่ยมเคสเป็นลาย

นะคะ อาจจะคุยกับ ครูน้อยแล้ว ก็วางแผนร่วมกันต่อไป ค่ะ เข้าใจค่ะ
ค่ะถือว่าทางกรมรับทราบแล้วเรียบร้อยนะคะ

ครูน้อยตื่นมาวันที่สิบหก

วันที่สิบหกจะทำอะไรตอนเช้าครูน้อย

ครูน้อยจะอดได้เหรอคะถ้าเด็กยังเดินมา

เช้าครูน้อยหนูจะไปโรงเรียนแล้ว

ภายในอาทิตย์นี้ก่อนสิบห้าต้องพูดก็เข้าใจนะคะ ว่า คือปกติป่านนี้ถ้าถ้า ปฏิบัติงานตามปกติ
เขาจะต้องรับรู้แล้วเขาจะต้องซื้อรองเท้าถุงเท้า

เราจะต้องเตรียมสมุดที่เขาจะต้องมาเซ็น

ตังค์กี่บาทได้กี่บาทได้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้ทำ

เปิดเทอมนี้ครูไม่มีตังค์ให้หนูนะ
หนูครูแต่ครู ก็ขอรอผู้ใหญ่
ครูรอผู้ใหญ่ก่อนให้ผู้ใหญ่เขา
เขาช่วยเหลือช่วยเหลือหนูได้บ้างนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครู ทำมาสามสิบกว่าปีเนอะ

นะคะสามสิบกว่าปีนี้เอาเข้าจริง
มานั่งคิดเนี่ยในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
ครูว่าครูช่วยเหลือเด็กผิดวิธีไหมคะ
ผิดผิดวิธีช่วยเหลือ
ผิดวิธีแต่เป็นวิธีของครู
เป็น วิธีที่จะให้กับเด็กนะคะ แต่ว่าไม่ อืมค่ะ
เป็นขั้นตอนอย่างที่ที่ท่านอธิบดีเรียนนะเพราะบ้านครูเนี่ยมันเป็นบ้านที่ค่ะ
ไม่ได้เปิดมาแบบเป็นขั้นตอนอย่างนั้น
มันเปิดมาแบบอดอยากมากิน ไม่มีตังค์
เจ็บไข้ได้ป่วยมาหาอะไรต่ออะไร
มันเหมือนกับโรงทาน มันเหมือนโรงทาน ค่ะ
เราไม่มีกฎระเบียบมากไปกว่าการ

ไม่มีใครมาหลอกลวงหนูค่ะ

ดิฉันตั้งแต่ต้นรายการคือครูก็รู้ว่า

เยอะ เยอะ เยอะ เยอะใช่ รู้กัน กระแส ไม่ ไว้ใจเยอะ ทั้ง ข่าวเอ๊ะ
ซื้อรถให้ลูกชายมีที่ดินตั้งหลายสิบไร่
พูดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ว่าถ้าบริษัทขายรถยนต์
มีครอบครัวครัวคงคงไม่อยากออกชื่อลูกก็จะโดน
คือนามสกุลทิมกุลเงี้ยไปซื้อรถ
เพิ่งมีคนโตซื้อรถเมื่อเมื่อรถคันแรก
อันนั้นซื้อจริงซื้อ รถคันแรกคันหนึ่งนะ ค่ะ ค่ะ
หรือซื้อที่อธิบดีกรมที่ดินที่ดินทั้งหลายทุกจังหวัดเนี่ย
แต่ไม่ใช่ของใหญ่ๆตรงนี้จะเป็นทองเป็นนาฬิกาเป็นอะไรที่ ที่เป็นของมีค่าไม่มี
หรือมีเงินทองอยู่ในธนาคาร
ไม่มีมีอยู่ในทางกรุงเทพอะเจ็ดสิบแปด

ครูค่ะเวลารายการจะหมดแล้ว

มีคนฟังเห็นข่าวช่วงสองวันนี้

ก็ไม่สามารถทำได้นะหนู

ทำแล้วมันไม่มันไม่จบไม่สิ้น
ครูก็จะเป็นมนต์เวียนอยู่ในวัตจักรนี้นะ

การรับผิดชอบสิ่งที่มีอยู่ค่ะ

รู้ถึงถึงทุกหมดของชีวิต
ครูหนักมากนะ ครอบครัวหนักมาก ค่ะ

ดีใจที่ได้โอกาสได้พูดได้บอกกับสังคม

ไม่ให้สังคมมโนเอาเองนะไม่อยากให้มโนเอาเอง
ทุกอย่างสังคมในทุกวันนี้ก็เหมือนกัน
ถ้ายังแข็ง ใจมาหาครู ครูพร้อมที่จะให้ทุกอย่างดูให้ทุกอย่างเห็น นะ อืมอืมค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูน้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ

ไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป